แล้วเรื่องแบบนี้มันยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ เห็นข่าวต่อไปแล้วก็ ครับ
ถอนหายใจเหมือนกัน ถอนหายใจคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้น ทางเจ้าอาวาสค่ะ
เจ้าอาวาสบังคับให้สามเณรอะใช้ปากสำเร็จความใคร่ อืม
แค่ฟังแค่นี้ดิฉันพูดแค่นี้ไม่ถอนหายใจยังไงไหวคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้นี่ที่นั่งอยู่แล้วก็เบลอหน้าค่ะ
นั่นคือเจ้าอาวาสนะตำรวจคุมตัวพระใบดิกาจักรพงศ์เจ้าอาวาสวัด
ไม่ต้องบอกชื่อวัดละกัน ครับ อยู่ในอำเภอแม่จริมที่จังหวัดน่านนะคะ
ก็ต้องให้ศึกแหละเพราะว่าก่อเหตุอนาจารย์สามเณรในวัด
บังคับให้สามเณรใช้ปากสำเร็จความไคร่แล้วพอรู้นะว่าตำรวจรู้ตัวแล้ว
จะโดนจับแล้วหนีเลยหนีออกจากวัดกลางดึก
กบดานในบ้านเกิดที่สูงเม่นจังหวัดแพร่ค่ะคุณผู้ชม
หนีจากน่านไปแพร่ก่อนหน้านี้แม่ของสามเณร
เรียกสามเณรว่าสามเณรชินแล้วกันนะคะอายุสิบสี่ปี
แม่เนี่ยก็ไปแจ้งความกับตำรวจเลยบอกว่าสามเณรลูกเนี่ยนะ
กลับมาเยี่ยมบ้านเกิดเมื่อสิบห้าที่ผ่านมาเนี้ย
บวชเรียนที่สำนักเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอภูเพียง
แล้วอยู่ในช่วงปิดเทอมไงก็เลยไปขอจำวัดที่บ้านเกิด
ที่มีเจ้าอาวาสเนี่ยเจ้าอาวาสคนนี้อยู่
หลังจากนั้นเนี่ยสามเณรส่งข้อความมามาหาแม่
แล้วก็เล่าให้ฟังว่า คืนวันที่สิบห้า
ตอนนั้นน่ะสามเณรอยู่ในกุฏิใช่ไหม ครับ
เจ้าอาวาสเข้าไปหาแล้วก็นอนบนที่นอนข้างสามเณรเลย
เจ้าอาวาสทำพฤติกรรมแบบนี้นอนข้างสามเณรชิดใกล้เลย
ใช่แล้วบังคับให้สามเณรใช้ปากสำเร็จความไคร่ให้เจ้าอาวาสโอ้โห
แม่ทราบเรื่องนะพาสามเณรไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็แจ้งเจ้าคณะอำเภอแม่จริมค่ะหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องแจ้งความร้องทุกข์แหละ
แต่ฝั่งเจ้าอาวาสรู้ตัวเก็บข้าวของให้คนขับรถรีบขับรถพาหนีจากวัดเลยค่ะ
ตำรวจสะกดรอยตามค่ะแล้วหลังจากนั้นตำรวจแสดงตัวจับกลุ่มพาไปศึกเลย
โดนสองข้อหานักค่ะกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
สามเณรอายุสิบสี่นะแล้วก็โดนเรื่องกระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
เสื่อมไหมอะ พอฟังข่าวแบบนี้มาครับ